โอ้โหถ้าเปิดซาวขนาดนี้แล้วก็เชื่อกันได้กลัวแล้ว
ณที่แห่งนี้ ชาวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
น้องใบตองครับ ถ้าจะอ่านข่าวด้วยสำเนียงเสียงยาวแบบนี้

ก็อยากจะให้มันแบบคุณเชื่อหน่อยว่าที่นี่มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง
เขาบอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้มีวิญญาณสิงสถิตอยู่
จริงคือคนจำนวนมากเลยเขาพามารวมตัวกันที่นี่เลย
บริเวณคลองน้ำสาธารณะบ้านขาครีม
มาเพื่อประกอบพิธีจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้
ขอขมาเทวดาฟ้าดินเพื่อให้เทวดาเนี่ยเปิดทางที่จะนำต้นตะเคียนเนี่ยขึ้นมาจากคลองน้ำ
หลังจากชาวบ้านเขาพบว่าในคลองน้ำแห่งนี้มีต้นตะเคียนจมอยู่ใต้น้ำ
ชาวบ้านเขาเล่ากันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
ชาวบ้านเขาขุดพบตะเคียนขนาดใหญ่ในคลองนี้ไปแล้วทั้งหมดเนี่ยเก้าต้น
เจอเยอะเนอะ เจอไปเก้าต้นแล้ว
ตอนนั้นร่างทรงที่มาทำพิธีเขาบอกว่า
ยังมีต้นตะเคียนที่จมน้ำอยู่อีกหนึ่งต้นนะจะบอกให้
ซึ่งตะเคียนต้นที่จมอยู่เนี่ยมีดวงวิญญาณของทหารสมัยอดีตสิงสถิตอยู่ด้วย
ชาวบ้านก็เลยมาทำการดำน้ำแล้วก็หา
ปรากฏว่าพบต้นตะเคียนอีกหนึ่งต้นหลงเหลืออยู่จริงค่ะคุณ
ก็เลยตัดสินใจพากันนำรถแบ็คโฮมาขุดเพื่อที่จะยกต้นตะเคียนต้นนี้ขึ้นมาจากน้ำ
แต่เรื่องประหลาดมันก็เกิดขึ้นต่อจากนี้
ประหลาดที่ว่าก็คือต้นตะเคียนจมอยู่ใต้น้ำ
มันเหมือนมันจะมุดหนีลงไปใต้น้ำเรื่อยลึกลงลึกลงลึกลงอะคุณ
ทำให้รถแบ็คโฮคันนี้นะไม่สามารถขุดต้นตะเคียนขึ้นมาได้
ขุดเท่าไรเท่าไรเท่าไรขุดได้แค่ผิวเผินได้แค่เปลือกของผิวตะเคียนขึ้นมา
ไม่สามารถขุดแล้วก็ยกต้นตะเคียนท่อนนี้ขึ้นจากน้ำได้สักที
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันว่าในต้นตะเคียนต้นนี้ น่าจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่จริง

ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมากเลยโอ้ยขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ขนลุกอะสิก็เล่นดำน้ำลงไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวลุกขึ้นมาก็หนาวอะสิขนลุกแน่นอน
มันขนลุกเพราะว่าเขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในนั้น
โอ้ยคุณก็ทำดิฉันขนลุกไปหมด
หลังจากนี้นะคะยังไม่ทราบเหมือนกันว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะนำตะเคียนท่อนนี้ที่จมอยู่เนี่ยขึ้นมาได้ยังไงนะ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวแปลกประหลาดเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้าน
แต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมตรงนี้ว่าอันนี้เป็นเปลือกที่รถแบ็คโฮลขุดคือขุดเท่าไหร่ก็ได้แค่เปลือกของตะเคียนแบบนี้
คือเขาก็เลย เชื่อไงว่าไอ้ตะเคียนต้นนี้ มันหนีแบ็คโฮ มุดลงไป ขึ้นมา ทั้งท่อนไม่ได้อะ อืม ใช่
คือดำลึกลงลึกลงลึกลงแต่ก็ย้ำว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วย้อนให้ฟังก่อนหน้านี้คือเป็นข่าวฮือฮามาแล้วครั้งหนึ่งวันที่สิบห้าสิงหาคม
บริเวณคลองน้ำเนี่ยที่เนี่ยเลยอะค่ะ โอ้นี่บรรยากาศคนเยอะมาก
บรรยากาศครั้งที่แล้วข่าวนี้เรานำเสนอกันไปแล้ว
ชาวบ้านกว่า สามพัน คนเขามุงดูต้นตะเคียนยักษ์ที่จมอยู่เนี่ยค่ะ
วันนั้นเขาประกอบพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพื่อที่จะเชิญเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำ
ประกอบพิธีเสร็จก็ใช้รถแบ็คโฮลดึงต้นตะเคียนขึ้น
แต่ก็ไม่สามารถนำต้นตะเคียนที่จมอยู่ขึ้นมาได้
ต้องหาร่างทรงมาทำพิธีกันอยู่หลายต่อหลายครั้งเลย
มาจากว่าท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านขาครีม
ท่านบอกว่าท่านฝันเห็นตะเคียนจมอยู่ในน้ำ
มีหญิงแต่งกายชุดไทยสวยงามมาบอกท่านเจ้าอาวาสแบบนี้

ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจเอ้ยทำพิธีที่จะอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
ขึ้นมาจากน้ำกันดีกว่าปรากฏว่าโอ้โหทำยังไงก็เอาขึ้นมาไม่ได้
แบ็คโฮสองคันใช้โซ่ดึงคุณจำได้ไหม
ที่มีข่าวใช้โซ่ดึงแล้วก็โซ่ขาดระบบไฮโดริกเสียอะไรต่าง
เยอะแยะมากมายนะคะจนโอ้โหกว่าจะนำท่อนตะเคียนนี้ขึ้นมาได้

สุดท้ายนำขึ้นมาได้ทั้งหมดสี่ท่อนด้วยกัน
แล้วก็มาไว้ที่วัดอุดมธัญวาสแห่งนี้

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมบอกตรงนี้ว่ามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล
ยังไงซะฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ

ส่งข้อความไลน์กันมาเยอะนะครับอยากจะตะโกนบอกอะไรเรานะฮะ
เยอะมากเลยมีคุณพีพีบอกว่าขอฮาทุกวันนะคุณชนะ